คำพูดของผู้บัญชาการหน่วยซิลที่บอกว่า
พี่น้องเราที่สูญเสียไปเราจะไม่ให้ศูนย์เปล่า

พวกเราถูกฝึกมาให้เผชิญกับเรื่องของความเสี่ยง

รับกับความเจ็บป่วยและศูนย์เสีย
ถือว่าเป็นคำพูดที่หลายคนฟังแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะ
แต่ว่าภารกิจนี้ก็ถูกบีบคันเหมือนกัน
อย่างที่ผู้บัญชาการหน่วยซิลก็ยอมรับ
บอกคือบีบคันแล้วก็มีความกดดันหลายเรื่องนะครับ
ใช่ค่ะทั้งเรื่องสภาพภายในถ้ำเอง

เพราะว่าฟ้าฝนหลังจากนี้ไปคืออาจจะตกลงมาหนัก
แล้วก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

แต่อย่างไรก็ตามเราต้องรอดูเรื่องของธรรมชาติด้วย

ตอนนี้ก็ยังคงเร่งทำอยู่เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมฮะกำลังใจยังเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง

คุณผู้ชมส่งไลน์แล้วก็ส่งข้อความมาทางเฟซเยอะมาก

กำลังใจเหล่านี้ไปถึงถ้ำหลวงฮะ
คุณผู้ชมคะเราจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ที่เป็นคลิปสุดท้าย

ไปดูคลิปนี้พร้อม ๆ กันก่อนค่ะ โหลดของโหลดของขึ้นขึ้นเครื่องหมดแล้วครับ
เตรียมพร้อมที่จะบินไปเชียงรายนะครับ น่าจะถึงประมาณสัก สี่โมงสี่โมงกว่าๆนะครับ ถึงสนามบินเชียงรายนะครับ ทีม สนับสนุนทีมมนุษย์กบนะครับที่ กำลังทำงานอยู่ในตอนนี้นะครับ ที่ถ้ำหลวงนะครับจังหวัดเชียงราย ผมก็ จาก
ทีมงานสนามบินสุวรรณภูมินะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด สนับสนุนนะครับ
มา ช่วย ในการสนับสนุนในการ ไป ครั้งนี้นะครับ
แล้วก็มีทีมแพทย์นะครับทีม เวชศาสตร์ใต้น้ำนะครับ
ของกองทัพเรือนะครับร่วมเดินทางร่วมไปด้วยกันนะครับ

แล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์มานะครับชุดใหญ่นะครับ
ไปใช้ในการ ทำงานนะครับ
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
ขอให้โชคดีอยู่กับเรา พาน้องๆกลับบ้าน
ดูคลิปนี้แล้วคุณสืบสกุลคุณผู้ชมคะรู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ

ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่จ่าเอกสมานกุนันอัดเอาไว้ช่วงกลางวันของเมื่อวาน
คือก็เล่าให้ฟังแหละว่ากำลังจะเดินทางไปเป็นหน่วยสนับสนุน
จะไปถึงที่เชียงรายช่วงประมาณสี่โมงเย็น
แล้วก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ต่างขึ้นเครื่องบิน
มุ่งหน้าสู่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
คือเมื่อวานนี้เดินทางใช่ไหม

ไปถึงแล้วทำเลยที่บอกว่าถึงสี่โมงกว่า
เสร็จแล้วปั๊บพอถึงถ้ำหลวงปุ๊บเริ่มลงมือปฏิบัติงาน
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเสร็จประมาณสองทุ่มกว่า
แต่ทีนี้ตอนจุดระหว่างการดำน้ำกลับ
ก็เสียชีวิตซะก่อนนะคะ
มีการอัปเดตข้อมูลนี้

ก็โพสต์ข้อความเล่าถึงประโยคที่จ่าเอกสมานพูด
ในคลิปเนี่ยว่าเจอกันที่เชียงรายครับ
บอกว่าเป็นข้อความนัดหมายในกลุ่มนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
มีการสื่อสารการส่งต่อกันนัดหมายรวมกันที่เชียงราย
เพื่อที่จะสมทบกับนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ที่ยังรับราชการอยู่ในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
ทีนี้พอทราบว่ามีภารกิจในการค้นหาทีมหมูป่า
แล้วก็ในสถานการณ์นั้นจะต้องใช้นักดำน้ำจำนวนมาก
เพื่อมาสนับสนุนการทำงานของมนุษย์กบ
ที่จะเป็นส่วนหน้าในการทะลุทะลวงค้นหาเป้าหมาย
จนมาถึงขั้นตอนการเตรียมลำเลียงทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวง
ซึ่งจ่าเอกสมานรับหน้าที่ดำน้ำวางขวดอากาศ
บนเส้นทางจากโถงสามไปยังบริเวณสามแยก
ก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จนะคะ
ทีนี้ตอนสองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีก็เริ่มดำน้ำกลับมาตั้งฐาน
ระหว่างทางนี้เองค่ะคู่บัดดี้นักดำน้ำเนี่ย
ก็พบว่าจ่าเอกสมานหมดสติอยู่ในน้ำ
ก็เลยมีการช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตจ่าเอกสมานได้นะคะ
แล้วก็เสียชีวิตลงช่วงตีหนึ่งของวันนี้ก็คือ หก กรกฎาคม
โดยจ่าสมานมีความรักความผูกพันกับพี่น้องนักทำลายใต้น้ำจู่โจมตลอดมานะคะ
คือมีกิจกรรมอะไรก็ตามที่มนุษย์กบต้องปฏิบัติภารกิจเนี่ย
จ่าเอกสมานก็จะไปร่วมกิจกรรมเสมอ
จ่าเอกสมานจากพวกเราไปในขณะที่ร่วมกันทำงานกับพี่น้องมนุษย์กบ
ห่วงเวลาที่มนุษย์กบทุกคนกอดคอกันเดินหน้า
เพื่อให้ภารกิจสำเร็จตามที่ตั้งไว้
ซึ่งความตั้งใจและความมุ่งมั่นของจ่าสมาน
จะยังอยู่ในใจพี่น้องมนุษย์กบทุกคนเสมอ
วันนี้จ่าสมานพักให้สบาย
พวกเราจะทำภารกิจนี้ให้สมดั่งที่สมานตั้งใจเอาไว้
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นข้อความส่วนหนึ่ง
ที่มีการโพสต์ไว้เมื่อ สี่ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ
ซึ่งจ่าเอกสมานกุนันก็เป็นนักตำลาย
นักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ สามสิบ

ได้ลาออกจากราชการไปทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุ สังกัดการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตั้งแต่ปี สี่เก้า ค่ะ แล้วก็เป็นสมาชิกนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่ ครับ

ดีกรีของจ่าเอกสมานเนี่ยนะคะ

แม้ว่าจะออกจากหน่วยไปแล้วก็ตาม
ก็ยังให้ความร่วมมือกับทางหน่วยอยู่เสมอเลยนะคะ